กันบ้างดีกว่าไม่รู้ว่าโดนราหูหรือว่าอะไรอีกหรือเปล่านะ
สำหรับคุณแม่แพทย์สาวสุดสตรองของเรานั่นเองค่ะ
ก็มีข่าวออกมาแหละว่าตอนนี้เนี่ยความรักของทั้งคู่เนี่ย
เหมือนมันแบบสิ้นสุดทางไหลไปแล้ว

ระวังสิ้นสุดทางชีวิตคู่

ดูเหมือนว่าสิ้นสุดทางชีวิตคู่แล้วหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าแม้ว่าจะจับเขาคุยกันชัด
แต่ว่าแพทย์เองก็บอกว่าขอดูแลลูก
ส่วนค่าเลี้ยงดูลูกช่วยกันคนละครึ่ง
หากว่าอนาคตเนี่ยคุณเบ้นเองจะไปมีคนอื่นจะไปควงกับใครมีข่าวกับสาวคนไหน
บอกเลยค่ะว่าณจุดนี้แล้วเธอโอเคค่ะ
แล้วเธอก็บอกว่าเธอโสดด้วยค่ะไปฟัง
มีหมอหล่อมาจีบด้วยพี่มดดำหลุดโป๊ะไปวันก่อน
แต่ว่าไม่ใช่ไงนางบอกว่านางรอแขกกับพี่มดดำ
แต่เรื่องนี้แหละค่ะโสดแล้วก็แบ่งกันเรียบร้อยแล้ว

จ้า คือโสดแน่นอนแล้วคืออันนี้โสดแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
เพราะว่าเราแยกกันอยู่ชัดเจนอยู่แล้ว
หมายถึงว่าเราเราแยกกันอยู่ชัดเจนคืออย่างที่บอกคือ
เราคงสถานะอย่างเดียวก็คือแพทย์เป็นแม่พี่เบ้นเป็นพ่อ
ถ้าเกิดพี่เบ้นมีแพทย์ก็อยากให้พี่เบ้นบอกแพทย์
เพราะวันหนึ่งถ้าเกิดลูกไปอยู่กับเขาหรืออะไรอย่างนี้
แล้วมันเกิดมันเจอคนอื่นที่ไม่ใช่เราหรือไม่ใช่แม่

สิ่งที่เราคุยกันก็จะเป็นเรื่องทั่วไป
ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเรื่องของแบบความเป็นสามีภรรยาอีกแล้ว

พี่เบ้นก็น่ารักอะ
เขาก็แบบทุกเดือนแพทย์ก็ไม่ได้ตามอะนะคะ
แต่แพทย์มั่นใจว่าพี่เบ้นแบบให้น้องแน่นอน
ก็เลยบอกพี่เบ้นว่าเออขอโทษจริง
แต่ขอร้องให้ช่วยตามแทนแพทย์ได้ไหม

พี่เบ้นก็มารับน้องไปได้อะไรอย่างนี้
แล้วก็พอถึงเวลาก็มาส่งน้อง
ค่ะคือไม่ได้แบ่งเวลาในการดูแลลูกนะคะ
อย่างคุณแอฟเนี่ยกับคุณสงการจะให้วันหนึ่ง

แล้วก็ถ้าวันไหนนะคะคุณเบ้นเขาสะดวกนะคะ

ไม่ได้แบบกำหนดวันเวลานะมาเมื่อไหร่สะดวกเมื่อไหร่